คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์การขึ้นครองราชย์ของพระมหากษัตริย์ไทยแห่งราชวงศ์จักรีตลอดระยะเวลา สองร้อยแปดสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ
ก็จะพบว่ามีทั้งความเหมือนแล้วก็ความต่างในแต่ละรัชสมัยค่ะ
โดยเฉพาะการขึ้นสืบราชบัลลังก์ต่อจากองค์พระราชบิดา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษค่ะ
การสืบราชสมบัติเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์
ที่จะทรงกำหนดยกราชสมบัติให้แก่ผู้ใด

พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง
ได้ทรงกำหนดตำแหน่งซึ่งเคยมีมาในสมัยอายุทยาขึ้นมาใหม่
คือตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลวังหน้า

ซึ่งจะเป็นผู้สืบราชสมบัติต่อไปในธรรมนองรัชทายาท
และเป็นธรรมเนียมตั้งแต่นั้นมา

ได้แต่งตั้งตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้นมาแทน

พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีมีเพียงห้าพระองค์
ที่สืบราชสันตติวงศ์มาจากพระราชบิดาประกอบด้วย
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยรัชกาลที่สอง
พระนามเดิมคือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าชายฉิม
ซึ่งเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ที่สุด
ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
ที่ยังมีพระชนชีพอยู่ในขณะนั้น
และดำรงตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคล
ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพัน
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่๓
ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่
ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย
กับจอมมารดาเรียม พระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองพัน
มีพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้าจุลาลงกร
ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่เก้า
ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีซึ่งเป็นพระมเหสี
หลังจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
เสด็จสวรรคตโดยที่มิได้แต่งตั้งผู้ใดเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล
เพียงแต่มีพระราชหัตถเลขาว่า
เจ้านายซึ่งจะสืบพระราชวงศ์ต่อไปภายหน้า
จะเป็นพระเจ้าน้องยาเธอก็ได้ พระเจ้าลูกยาเธอก็ได้
พระเจ้าหลานเธอก็ได้ ขอให้ท่านผู้ใหญ่ปรึกษากันสุดแล้วแต่จะเห็นสมควร
ที่ประชุมพระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และพระสงฆ์
จึงได้ประชุมร่วมกันและเห็นพ้องกันเป็นเอกชั้น
ให้เชิญสมเด็จเจ้าฟ้าจุลาลงกรทรงเป็นพระโอรสองค์ใหญ่ที่สุด
ที่ยังมีพระชนชีพอยู่เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดา
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ ยี่สิบเก้า ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
กับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง
พระนามเดิมสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม ปี สองพัน
ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร
และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
สถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงเป็นองค์รัชทายาท สืบราชสันตติวงศ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หรือเมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมา
ล่าสุดเมื่อผ่านขั้นตอนจากที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติรับทราบอย่างเป็นทางการแล้ว
รัฐบาลในนามของประชาชนทุกหมู่เหล่าจะได้กราบบังคมทูลอัญเชิญองค์รัชทายาทขึ้นทรงราชย์เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานพระบรม ราชินีนาถ